สรรรัสค่ะแต่ว่าคราวนี้ความเผ็ดเนี่ยบินไปไกลถึงมาลดีฟ
แล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวด้วยคุณลูกคุณสามีไปหมดบ้านเลยจ้า
แก๊งค่ะ นี่คือถ้าไม่บอกไม่รู้นะคะว่ามีลูกมาแล้วหนึ่งคน
นะคะหุ่นดีมากค่ะสำหรับลีเดียสรรรัตน์นะคะเผ็ดจนต้องซูดปากเลยทีเดียว
นี่แหละยกแพ็คครอบครัวนะคะอย่างที่บอกไปทั้งสามีแล้วก็ลูก
อบอุ่นอบอุ่นอันนั้นก็ส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าไปสัมผัสน้ำทะเล
เจอสายลมแสงแดดแล้วก็คลื่นสวยอย่างนี้ ค่ะคุณ
อะไรล่ะก็ใส่ชุดว่ายน้ำชุดบิกินี่ดีกว่านะคะ
งานนี้แม้ว่าจะมาแบบวันพีชแต่ว่าดีกรีความแซ่บก็อยู่ที่นี่ค่ะ
ดูบ้านท้ายงอนงามฟิตแอนดเฟิร์มสุด
พร้อมรอยสักรูปดอกไม้เห็นแล้วก็บอกได้คำเดียวนะคะ
สมกับที่สาวลีเดียเธอขยันออกกำลังกายแล้วก็ฟิตร่างกาย
ตอนนี้ก็ถึงจะลูกหนึ่งแล้วแต่ว่าหุ่นก็ยังเป๊ะเพอร์เฟคเวอร์อยู่นะคะ
ไม่ให้เสียชื่อจริงนะคะมีค่ายมงค่ายมวยนะคะ
สุดยอดนะคะบ้านนี้
กลับมาเผื่อจะได้น้องให้ดีแลนด์ก็ได้ น้องมาดีฟอะไรเงี้ยนะ อะไรน้องมาดี